ที่เห็นจอดจอดเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีนะเป็นแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรชนกันแล้วครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพธวัฒน์บุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอรถเก๋งซูซูกิสีขาว
มีนายจันสายุทธ์อายุห้าสิบเป็นคนขับนะครับมีรอยเฉียวชนที่ประตูฝั่งคนขับนะครับ
ใกล้กันเจอรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนนางสาวแก้วสิริสังคทิพย์อายุยี่สิบสี่
กับเยาวชนหญิงอีกคนบาดเจ็บทั้งคู่ครับสาหัสด้วย
เจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลและพาส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
พนักงานสอบสวนไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
จากนั้นจะสอบปากคำคนขับรถคู่กรณีแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจะดำเนินคดีกันต่อไป
สี่แยกแห่งนี้นะครับนะฮะเคยร้องขอขอไฟจราจรไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ไปดูอีกเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเทราครับ
รถคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับรถที่ตามมาไม่ทันแล้วอะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ถูกชนท้ายแล้วพุ่งไป
ก็ชนเสาไฟด้วยไม่รู้ข้ามไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
นี่เป็นกล้องหน้ารถนะครับขณะที่รถยนต์นิส

เงินคันหน้าเนี่ยขับมาบนถนนสุวินทวง
ที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเซา

ทำให้รถกระบาดที่ขับตามมาแล้วมีกล้องหน้ารถ
เบรกไม่ทันนะครับชนตุ้มก็ให้
โอ้โหนายชาญชัยเปรมสำราญอายุหกสิบเก้าปี

ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ลำตัว

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
นายชันชัยเล่าบอกว่าผมจะขับรถไปทำธุระในเมือง

จะเลี้ยวรถแล้วจะออกไปยูเทิร์นนะนะครับ
ก็ถูกชนแบบโอ้โหดูสภาพ
ส่วนรถกระบะคู่กรณีฝากระโปรงหน้ายุบนะครับ

นายปรีชามะศรีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
เล่าบอกว่าเขาขับรถมุ่งหน้า
เข้ากรุงเทพมหานครมาถึงตรงนี้
รถคันหน้าเปลี่ยนเลนแล้วปาดหน้ากระชั้นชิด

แล้วรถยนต์ก็พุ่งไปชนเสาไฟที่เกาะกลางถนน
เดี๋ยวตำรวจเขาจะเก็บหลักฐานนะครับในที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะสอบปากคำใครผิดก็ว่าไปตามผิดครับ